โปรดติดตามตอนต่อไป

หนึ่งคือน้องเป็นการเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติ
โดยที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุรถชน

ตอนที่น้องมาเนี่ยค่ะมาถึงน่ะคือ
อวัยวะของช่องท้องเนี่ยหายไปเกือบหมดแล้ว
เหลือแค่ตักสองโหลบนะคะ
แล้วก็ไตอีกนิดหน่อย
กระเพาะฉี่ลำไส้ม้าไม่อยู่
แล้วก็ผนังผนังหน้าท้องไม่อยู่

มีการโดนของมีคม

เกี่ยวกับช่วงกล้ามเนื้อนะคะ
กล้ามเนื้อขาหลังที่โดนกรีดออกไป

ที่คุณผู้ชมเห็นไปตอนต้นรายการคือ
คือในช่วงที่ผ่านมามันมีทั้งข่าว
ที่เกี่ยวข้องกับการทารุณกรรมสัตว์

แล้วก็แมวที่คาราคาซังกันอยู่นะคะ
ที่ออกจะชัดหน่อยเนี่ยก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็ที่ต้นรายการนะคะภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็เป็นคุณพ่อในครอบครัว
แต่เพราะเอิญว่าเป็นครอบครัวที่ คุณแม่เขาก็มีลูก
คุณพ่อเขาก็มีลูกก็เลยเป็นพ่อของครอบครัว
เพิ่งจะมาอยู่ด้วยกันสักราวปีนึงได้นะคะ
ที่คบหากันแล้วก็มาอยู่ร่วมกัน
แล้วคือคุณพ่อของครอบครัวนี้เนี่ย
ลูกชายของตัวเองถูกหมากัดนะคะ
ก็เลยก็เลยตัดสินใจลงโทษหมาซะนะคะ

แมวนี่ยังสรุปลำบากนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่า ข่าวแมวเนี่ย
คือในส่วนของคำให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ท่านก็เหมือนกับชนสูตรแมวแล้วเรียบร้อย
ก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันไม่ได้มาจากรถชน
มันไม่ได้มาจากเหมือนกับเกิดอุบัติเหตุ
หรือจากทั่วไปที่อยู่ดีแมวก็อาจจะตายได้
จากการโดนอุบัติเหตุโดนรถชนโดนอะไรก็แล้วแต่
แต่น่าจะมาจากการโดนทารุณกรรม

ไม่ว่าจะดูจากส่วนของกระดูกกล้ามเนื้อ
แล้วก็อวัยวะภายใน
แล้วมันก็ไปเชื่อมโยงกับการตั้งข้อสังเกตว่า
ผู้หญิงที่ประกาศรับแมวไป ยี่สิบ กว่าตัวเกือบสามสิบ ตัวนี้เนี่ย
คือคนก็สงสัยว่าเธอเอาแมวไป
เพื่อทารุณแมวแลกกับบิตคอยน์หรือเปล่า
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมที่ฉันไม่อธิบายบิตคอยน์นะคะ
แต่ว่ามันมันเป็นลักษณะอย่างหนึ่งที่เขาทำกันในโลกออนไลน์ที่มันก็จะมืดๆหน่อยนะคะมันจะ dark dark มันจะน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะคะก็มีคน
อธิบายไว้ในข่าวอันนั้นยังสรุปลำบากมันมีสองข่าวมาแบบนี้ตอนแรกก็เอ๊ะยังไงดี

เอาข่าวแรกก่อนข่าวแรกเนี่ยนะคะ
ไปลงพื้นที่มาเองอันนี้ไม่ซับซ้อน
คือที่บอกไม่ซับซ้อนเพราะว่าภาพวงจรปิดมันชัดนะคะ
วิธีการลงโทษหมา
ขออภัยถ้าใช้คำแรงก็คือฆ่าหมาเนี่ยมันชัดนะคะ
แต่ทีนี้พอลงไปแล้วมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย

คือคนที่เอาเขามาเลี้ยงเองซะด้วยซ้ำ

หรือว่าคุณวรรณทัศน์แสงดาราสวัสดีค่ะ

เราคุยเรื่องน้องหมาก่อนนะคะ

มากมากจริงนะคะ
ก็จำเป็นต้องเบลอแทบไม่เห็นอะไรเลยนะคะ

ซับซ้อนก็คือเราเห็นยังไงก็เป็นอย่าง

นะคะ ก็คือเอ่อ การเล่นกระเซ้าเย้าแหย่ค่ะ ก็อาจจะทำให้ตัวตัวของสุนัขเองเนี่ย เอ่อหงุดหงิด นะคะด้วยด้วยความ อืม

ผู้ชายเขาเป็นคนเลี้ยงหมามาก่อนคะ เอ่อตามที่เห็นภาพนะคะก็เขาเลี้ยงมาแต่เด็กนะ อ่ามันมีภาพแบบใช่ไหมตั้งแต่
คือเขาถึงได้มีความผูกพันกัน
แล้วหมาเนี่ยจะรักจะรักผู้ชายคนนี้มาก

ซึ่งโดยปกติแล้วได้ถามทางภรรยาไหมคะ
ว่าแฟนเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วไหม?
ไม่เคยมีการพบว่า
มีอารมณ์ เอ่อ หงุดหงิดกับคนในครอบครัวนะ คะ ค่ะ
แต่มีบ้างที่ว่าอารมณ์ร้อนแต่ก็ไม่มีแบบนี้
แสดงว่าการกระทำแบบนี้คือทางผู้หญิงเอง

ตกใจค่ะตกใจค่ะเขาก็ห้ามนะคะ
คือตอนที่น้องโดนกัดปุ๊บเนี่ย
ก็คือว่าทางคุณแม่เนี่ยก็รีบเข้ามาดูตัวเด็ก
แต่ว่าในขณะที่ผู้ชายปลีกตัวไปจับสุนัข
คือตีแล้วหมาก็ยอมแล้ว

ก็คือยังมีการฟาดถึงขั้นไม้
ก็คือจะเป็นไม้ยูคาลิปนะคะยาวประมาณหนึ่งเมตรนะคะ

ไม้อันนี้น่าจะเป็นไม้สำหรับอยู่ในสวน
เดี๋ยวดิฉันจะกลับมาคุยกับคุณคุณอ้อม อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวจะไปคุยรายละเอียดกับคุณนกนะคะ
ซึ่งเป็นคุณแม่ของที่บ้านคือเป็นภรรยาของผู้ที่ก่อเหตุ

อย่างที่คุณอ้อมบอกที่ฉันถามคุณนกซ้ำอีกหนึ่งท่านนะคะ
คือว่าสุนัขตัวนี้เนี่ยมาตอนที่คุณนกกับตัวของคุณผู้ชายเนี่ยมา
มาอยู่บ้านเดียวกันแล้วหรือหรือว่าผู้ชายคนนี้

ก็หมาตัวนี้เราซื้อมาจากตลาดเราไปซื้อมาพร้อมกัน
แต่เขาเลี้ยงอยู่อยู่กับเขาก่อนก่อนแต่ก่อนที่จะมาอยู่บ้านหนู
แต่เขาก็จะไปไปมาหนูก็จะเจอหมาตัวนี้ทุกวันค่ะ
เอางี้ถ้าเราพูดภาษาง่ายคือจริงหมาเป็นหมาเขาถูกป่ะคะ ค่ะหมา
ก็หมาเขาก็เป็นหมาที่เราเลี้ยงมาด้วยกันนะคะ
คือแต่ว่าตอนแรกยังไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันถูกไหมคะ
ค่ะช่วงแรกก็จะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
ช่วงประมาณที่เขาจากเดือนครึ่งถึงสองสามเดือน
ก็คือหลังจากนั้นก็คือจะมาอยู่บ้านหนูอะค่ะ

แต่ในช่วงตอนแรกก็หลักเป็นหน่วยเดือนนะ
เดือนสองเดือนไปอยู่กับทางผู้ชายก่อนใช่ไหมคะ

แล้วคนที่คิดจะซื้อหมาตัวนี้มาเลี้ยงคือผู้ชายหรือตัวคุณนกคะ
ก็ลูกสาวเขาเห็นบอกว่ามันน่ารักดีเราซื้อไปเลี้ยง
แต่เขาก็บอกแล้วว่าหมาตัวนี้มันเป็นปอมผสมบางแก้วมาค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
คุณนกเรียนขอละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวนิดเดียวขออภัยนะคะ
คือว่าทางตัวของคุณผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็มีลูกของเขามาก่อนถูกไหมคะ

แล้วคุณนกก็มีลูกของตัวเองเป็นลูกสาวมาก่อนถูกไหมคะ
ทีนี้เพราะฉะนั้นหมาตัวนี้ก็เหมือนกับคุณนกกับผู้ชายคนนี้
ซื้อแล้วก็กำลังจะเข้ามาอยู่ด้วยกัน
พอเข้ามาอยู่ด้วยกันก็เหมือนก็ช่วยกันเลี้ยงมาตั้งแต่หมายังเด็กเด็กใช่ไหม

ค่ะ อ่าดูแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเจ้าซูชิเนี่ยนะคะ
เขาติดใครเขาติดผู้ชายหรือเขาติดคุณนก
เขาจะติดผู้ชายมากค่ะเขาจะไม่ค่อยติดหนู
ลูกสาวเขาก็จะไม่ค่อยติดแต่เขาจะติดผู้ชายมาก
คุกคลีกันแค่ไหนคะไอ้ความสนิทรักกันเลี้ยงกันติดกันเนี่ย
กินก็กินด้วยกันนอนเขาก็ต้องนอนอยู่ที่วางขา
นอนระหว่างหว่างขาของเขาเขาจะนอนอยู่อย่างนั้นนะคะ

เขาจะเฝ้าเหมือนกับการที่เขาออกไปไหน
เขาก็จะติดมอเตอร์ไซค์ไปกับเขา
เขาจะใส่กระเป๋าไปตอนช่วงที่มันเล็กเขาจะติด
แล้วของทุกอย่างเมื่อก่อนเขาจะมีมอเตอร์ไซค์มัน

ถ้าเขาอยู่ใกล้รถเราก็คืออย่าเดินไปใกล้แค่นั้นเอง

เหมือนห่วงของพ่อใช่ไหมใครอย่ามายุ่งของพ่อประมาณนั้นแหละ

คุณนกคือคุณผู้ชายคนนี้เขาเคยเลี้ยง
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมาก่อนไหมคะ?

เราเคยถามเขาไหมว่าหมาแต่ละตัวยังไงเลี้ยงนานไหม
เขาก็เลี้ยงนานจนหมาตายหนีจากอย่างนี้ค่ะ

แล้วระหว่างที่เลี้ยงซูชิเขาชื่อซูชิเนอะ

ตั้งแต่เลี้ยงมามีไหมที่แบบไปงับไปกัดคนในบ้าน
ว่าจะเป็นตัวคุณนกตัวเขาเองลูกชายเขาลูกสาวเรา
คือเคยไหมที่มันไปงับไปแงบใครเนี่ยค่ะ
แงบลูกสาวแงบหนูเวลาเขามีของอย่างนี้
บางทีเราเผลอเดินไปใกล้ใกล้อย่างเงี้ยเขาก็จะงับ อ่าเขางับแบบ
เขางับจริงจังหรือเขาก็งับแบบตามภาษาหมาแหละ

แต่ก็มีถลอกนิดหน่อยบางทีก็ไม่มีอย่างนี้ค่ะ
จริงเขาเป็นหมาแบบดุไหมคะ?
ถ้าเขามีของกินเขาจะดุเขาจะไม่ให้เข้าใกล้ค่ะ
ก็นิสัยหมาไหม
นิสัยหมาป่ะ เขานิสัยของเขาเขาจะออกบางแก้วมากกว่าปอมอะค่ะ
ที่คุณนกต้องเล่าว่าคือเขาผสมบางแก้ว

ความเอ่อหวงของห่วงเจ้าของห่วง
อะไรอะไรที่เป็นของเจ้าของเขาก็จะห่วง อ๋อ

เพราะจริงถ้าคุณนกรู้ผู้ชายท่านนี้เขาก็ต้องรู้ถูกไหมคะ

ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยลูกชายเขาเนี่ยนะคะ
เคยโดนหมาแง๊บเหมือนเรากับลูกสาวไหมคะ?
ไม่นะคะลูกเพราะว่าเวลาที่เขากลับต่างจังหวัด

แต่เขาจะอยู่แต่แต่กับตัวผู้ชายเอง
เขาไม่ค่อยให้ลูกเขามายุ่งกับหมา
ลูกเขาก็บอกลูกเขาว่าหมาตัวนี้มันดุนะ
ก็คืออยู่กับแม่เขาด้วยแม่เขาก็ไม่ให้เข้าใกล้หมาตัวนี้

ตอนนี้ห้าขวบค่ะ
ทั้งที่พ่อเนี่ยเลี้ยงหมาตัวนี้รักไปไหนไปกัน
แต่ตัวลูกชายเขาไม่ได้คุ้นเคยกับหมาเลยเหรอคะ?

บางทีโรงเรียนปิดเทอมครั้งนึงเขาก็จะเจอหมาครั้งหนึ่งอย่างนี้

เขาเป็นคนแปลกหน้าสำหรับหมาตัวนี้ใช่ไหมคะเด็กคนนี้
ใช่ค่ะเขามาเขาเพิ่งจะเจอหมาตัวนี้ได้สองสามวันเองค่ะ

แล้วเขามี ก่อนที่จะเกิดเหตุ
แล้วตัวผู้ชายเขามีบ่นไหมคะอุ้ยเนี่ยกลัวเหมือนกันนะ
เอาลูกมาอยู่เดี๋ยวกลัวแบบเดี๋ยวหมากัดเดี๋ยวหมางับ

หนูก็บอกเขานะว่าเออเอาเด็กมาเอาลูกมา
ก็รู้นะว่าหมาบ้านเราเป็นไงก็ระวังหน่อยนะ
เขาบอกว่าเออโอเค ลูกฉันฉันดูแลได้
หนูก็ไม่อะไรหนูก็คิดว่าเขาดูแลลูกเขาได้
เพราะว่าทุกครั้งเวลาลูกเขาออกไปนอกบ้าน

เขาก็จะไปนั่งเล่นกับลูกเขาแหละ
วันเกิดเหตุตอนที่เด็กผู้ชายถูกหมากัด

แต่สองพ่อลูกนี้เขาจะนั่งอยู่หน้าบ้าน

เราเห็นเหตุการณ์หรือว่าเรารู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์
หมากัดเด็กแล้วพ่อเด็กโมโหเนี่ย
ตั้งแต่ตอนไหนคะที่เราได้เห็นด้วยตาตัวเอง
ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หนูได้ยิน
หนูได้ยินเขาพูดว่าเฮ้ยอีชิกัดไอโอลูกเขาชื่อโอ
แล้วบอกอิชิกัดลูกกูเหรออะไรอย่างนี้

หนูก็วิ่งออกไปกับน้องชายหนูก็เลยไปดูแผลเด็ก
แล้วทีนี้หนูก็พอไปดูแผลเด็กเขาก็วิ่งตามหมาไปข้างบ้าน
จนจนออกไปถึงหลังบ้านตรงสนาม
หนูหนูก็วิ่งตามออกไปตอนแรกหนูก็อยู่กับเด็กก่อน
ก็ดูแผลเด็กอยู่แต่ว่าเลือดมันก็ไม่ได้ออกเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เหมือนแบบเป็นแผลถลอกด้วย
แล้วก็ตรงกกหูก็จะมีเป็นแผลเหมือนแบบว่าเป็นรูนิดนึงอย่างนี้
ตรงนั้นมันจะเป็นแบบเนื้อนิ่มอะค่ะตรงนั้นนะคะตรงที่มันเป็นรูอะค่ะนิดนึงอะ
แล้วทีนี้หนูก็ดูแผลเด็กอยู่อยู่กับน้องชายแล้วทีนี้หนูได้ยินเสียงหมามันร้อง
มันร้องออกมาแค่แบบเหมือนแบบหมาเจ็บปวดอะค่ะ
ก็คือร้องออกมาแล้วก็ไม่ได้ยินอีกเลยแล้วหนูก็วิ่งไปหลังบ้าน
ก็คือตอนที่หนูวิ่งไปหลังบ้านนะคะหมามันนิ่งไปแล้วอะค่ะแน่นิ่งไปแล้ว
คุณนกตอนที่น้องผู้ชายเขาโดนกัดเนี่ยเราไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเด็กไปแห่ไปเล่นยังไงเขาถึง
จากที่หนูดูกล้องวงจรที่บ้านก็คือตอนแรกเขาก็เล่นกับหมาดีนี่แหละค่ะ
แล้วเขาก็หยุดเล่นไปพอเขาหยุดเล่นไปสักพักนึงแล้วทีนี้หมาตัวนี้ก็มานอน
พอมานอนเสร็จแล้วทีนี้เขาก็เล่นอยู่คนเดียวไปสักแป๊บนึงนี่แหละแล้วเขาก็มานั่งลงพอเขามานั่งลงพอเขามานั่งลงเสร็จ
พอเขามานั่งลงเสร็จแล้วเหมือนกับเขาโน้มตัวแบบเหมือนทำตัวสไลด์ตัวกับแขน
หัวกับแขนเหมือนไปพร้อมกันนะคะก็หมามันก็นอนหันหน้าอยู่แล้วเขาก็เลยทำทำมือสไลด์กับหัวไปพร้อมกัน
ไปหาตรงหน้าหมาแล้วทีนี้หมาก็เลยกระโจนใส่เลยค่ะ อืมแล้วพอเอา
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกชายเขานะคะ ใจพ่อใจแม่แหละนะคะแต่ทีนี้พอพอคุณนกวิ่งตามไป ค่ะ
ตอนที่เขาวิ่งตามหมาเนี่ยสภาพที่เห็นก็คือตามกล้องวงจรปิดที่เป็นข่าวเลยใช่ไหมคะ
จังหวะนั้นเราร้องห้ามไหม?
หนูก็บอกหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วมันตายแล้วหนูก็บอกอย่างเงี้ยมันตายไปแล้วนะอะไรมันต้องฆ่ากันได้ขนาดนี้เลยเห
อะไรอย่างเงี้หนูก็บอกเขาอย่างเงี้แบบไม่จำเป็นต้องฆ่ามันเลยหนูก็ว่าอย่างเงี้ตีแค่ให้มันจำก็พอ
เขาก็ไม่หยุดเขาก็เขาก็แบบตีไม่ไม่ยั้งมือก็หนูก็รู้แล้วล่ะค่ะว่ามันมันตายไปแล้วล่ะค่ะ
แล้วเขาก็จับทุ่มจับฟาดใส่ต่อไม้ตรงนั้นนะคะตามที่ที่อยู่ในคลิปอะค่ะ
ใช้ไม้อะไรอะคะคุณนก มันมันจะเป็นเหมือนไม้ยูคาลิปตัสอะค่ะ

คือเห็นด้วยตาก็คือรู้ว่าเนี่ยตายไม่ใช่แค่สลบ
ใช่ค่ะ

ระหว่างที่เราเห็นว่าหมามันนิ่งไปแล้วแล้ว
แบบเขายังตีอีกแล้วก็ทุ่มอีกเนี่ย
ก็บอกว่าหมามันกัดลูกกูก็จะปล่อยไว้ทำอะไร
เขาก็ว่าอย่างนี้ก็หมามันกัดลูกอะจะปล่อยไว้ทำอะไร

อืมแล้วตอนที่
ใจนะคะว่าอารมณ์ตอนนั้นของเขา
ก็เข้าใจความรู้สึกของเขาอยู่ค่ะ
ตอนที่เขาเอาหมาทุ่มเอาคือตีก่อนแล้วค่อยเอาทุ่มถูกไหมคะ

คือก็น่าจะมาจากความโมโหถูกไหม

ตั้งแต่ต้นจนจบจนกระทั่งลากหมาออกไปอะค่ะ
ไม่ค่ะแล้วตอนที่แล้วทีเนี้ย
หนูก็เลยเออหนูก็เลยโทรบอกลูกสาวเออเนี่ย
น้าเขาหมามันกัดน้องอะ
น้าเขาได้ฆ่ามันตายแล้วนะ
แล้วทีนี้ลูกสาวเขาก็เลยร้องไห้

แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าทำไมทำไมต้องฆ่ามัน
น้องเป็นอะไรมากไหมทำไมถึงได้ฆ่ามันถึงขนาดนั้น
หนูก็บอกว่าก็มีแผลแหละแต่ว่าก็ไม่ได้เวอะหวะไม่ได้เยอะอะไร
แล้วทำไมต้องฆ่าก็เป็นแผลแค่นี้ทำไมต้องฆ่ามันด้วยอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่ากูเลี้ยงมันมาได้กูก็ฆ่ามันมาได้
เขาก็พูดแค่นี้ค่ะเขาก็ไม่ได้พูดอะไร

ก็พาลูกไปทำแผลล้างแผลไปหาหมอค่ะ
ค่ะแล้วกลับมาที่บ้านไหมคะ
กลับกลับมาเขาก็เอารถออกเขาเอารถใหญ่ออกไปรถกระบะออกไป
เขาก็ไปล้างแผลพาลูกไปหาหมอเสร็จแล้วเขาก็กลับมาเขาก็กลับมา
หนูก็เลยพูดว่าใจคอเธอนี่โหดร้ายมากนะหนูก็เลยพูดอย่างนี้
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวงั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่งลูกแล้วกัน
เขาก็บอกอย่างนี้เขาหลังจากคืนนั้นมาเขาก็ไปแล้วก็จนนะตอนนี้เขาก็ไม่ได้ขับเข้ามาอีก
เขาก็บอกแค่ว่าเขาก็โทรมาหาหนูเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้หนีนะ
เดี๋ยวเขาไปส่งลูกเขาเขาทำธุระเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเข้ามามอบตัว

ตอนที่โทรบอกคุณนกว่าจะเข้ามามอบตัวไม่ได้หนีเนี่ยคือตอนนั้นเป็นข่าวแล้วหรือยังคะ

เขาพูดยังไงบ้างไหมคะกับกับมันคือพอมันเป็นข่าวมันก็
เขาก็เขาก็ว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันมันเขาก็ต้องรับรับรับจุดตรงนั้นไป
เขาก็ต้องทำตามขบวนกฎหมายของพรบหมาไปค่ะ

คือตอนนี้ส่งส่งลูกแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ ส่งลูกชายเขาแล้วเรียบร้อยค่ะ
แล้วจะเห็น ที่บอกว่าคุยกันเนี่ยทางตัวของผู้ชายคนนี้เขาจะเข้ามามอบตัววันไหนคะคุณนก ค่ะ
ก็ตามที่หนูคุยกับเขาวันนี้เขาก็บอกว่า
ก็ภายในวันสองวันนี้แหละเขาก็บอกอย่างนี้
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเสร็จธุระส่งลูกเขาเสร็จเขาเคลียร์อะไรหลายอย่างเสร็จเขาก็จะเข้ามอบตัวเลย
เขาก็บอกหนูอย่างนี้ค่ะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้หนีนะไม่ต้องไม่ต้องกลัวเขาไม่หนีหรอก
เข้าใจความ เขาเขาบอกว่าเขาเขายอเขาก็รู้ว่าเขาผิดเขาก็ยอมรับว่าอารมณ์ตอนนั้นเป็นยังไงเขาก็ยอมรับผิดทุกอย่างเขาก็บอกว่าเขาก็จะเข้ามอบตัว ค่ะ ค่ะ เอ่อเข้าใจเรื่องอารมณ์ในวินาทีนั้นนะคะ
เขาก็ไม่ได้พูดถึงในลักษณะตรงนั้นเขาก็บอกแค่ว่า เขาก็ต้องรับกรรมของเขาเขาก็บอกอย่างเงี้ย
บ่นสงสารไหมบ่นสงสาร

บ่นสงสารซูชิไหมแบบหรือคิดถึงไหม
เขาก็บอกว่าก็ทำไปแล้ว
เอาอะไรคืนไม่ได้แล้วเขาก็บอกอย่างนี้อืม
คุณนกยังไงขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลนะคะ

เรื่องทารุณสัตว์เป็นยังไงนะขอบคุณคุณนกนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพักก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือแล้วแต่มุมมองจริงนะคะ
เวลาใช้พรบเรื่องนี้ก็จะแล้วแต่คนมองเลยนะคะเชื่อว่าก็ต้องมีคนมองว่า
โอ้โหคนมันโมโหอะกัดหัวลูกอะมี ในขณะที่บางคนก็จะต้องบอกว่า ค่ะ
มันต้องถึงขนาดที่ต้องฆ่าหมาเลยไหมล่ะใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวจะบวกเรื่องแมวเข้าไปด้วย ค่ะ
แต่เดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องหมาให้จบก่อนว่าตอนนี้ถ้าพรบนี้แล้วภาพมาขนาดนี้
ไปถึงขนาดไหนนะคะสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปกรณีแมวนะคะเดี๋ยวมาที่เรื่องหมาก่อน
วอชดอก ลงพื้นที่เสร็จแล้ว ยังไงบ้างคะ ก็โดยโดยทุกๆครั้งนะคะ
เราก็จะลงไปเก็บข้อมูลรายละเอียดของในพื้นที่เพื่อมาประกอบกับอ่า
การการการทำสำนวนคดี นะคะแต่เคสนี้ก็คือจะไม่ ค่ะ
ไม่ยากสักเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าทางเจ้าของเนี่ยเอ่
ต้องการที่จะเป็นแจ้งความเป็นข้อหาการทารุณกรรมและเสียทรัพย์
นะคะ ตกลงจะแจ้งเสียทรัพย์ด้วยไหมคะ ตอนนี้คือเสียทรัพย์คือ
ทางทางเจ้าของไม่ไม่ขอแจ้ง นะคะใช่ หมายถึง ตัวคุณนกอะไม่ไม่ แจ้
ทางคุณนกไปขอแจ้งแล้วเพราะว่าคือน้องเขาสูญเสียไปแล้ว
อ่า เขาไม่ได้ต้องการที่จะเรียกร้องค่าเสียหายอะไร นะคะ ค่ะ
ก็จะเหลือเป็นส่วนของของการทารุณกรรม นะคะ อ่า ซึ่งตอนที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยค่ะ
ดูดูแล้วก็คืออารมณ์แหละ ใช่ไหมก็เรื่องของอารมณ์แล้ว
เพราะเอิญของมันอยู่ใกล้มือป่ะคะ ใช่ค่ะคิดว่าคือท่อนไม้น่าจะ
ไม้ยูคาลิปนะคะน่าจะอยู่ใกล้มือแต่ว่าการกระทำที่พลั้งลงไปถึงขั้นไม้
ไม้นี่มันคือ หนึ่ง เมตร แล้วมันก็ใหญ่นะคะ ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สอง นิ้ว
มันแตกเป็นสองเสียงเลยนะคะ ค่ะ ดิฉันก็ถามไม่ค่อยออกนะว่าคือมันยิ่งบรรยายภาพนะ
ทีนี้ในเรื่องของในเรื่องของกฎหมายเนี่ยคือมันไม่เกี่ยวกับว่ามีมีคนร้องทุกข์หรือไม่ร้อง
คือเมื่อเห็นการกระทำ ก็คือตำรวจเนี่ยสามารถดำเนินคดีได้เลยถูกไหมคะ?ใช่ค่ะ ใช่
เป็นคดีของรัฐอยู่แล้ว อ่าซึ่งลักษณะแบบนี้ก็ไม่ได้ไม่ ไม่ได้มีอะไรก็คือรอแค่ผู้ชายท่านนั้นก็มามอบตัว
ก็คือว่าไปตามตัว ส่วนใหญ่คดีถ้าสมมุติมันเป็นการกระทำครั้งแรกเนี่ยค่ะ
กฎหมายนี้คือ เดี๋ยวนะทารุณเนี่ยมีโทษจำคุกด้วยไหมคะ มีค่ะ
แล้วก็มีปรับด้วย เท่าที่มีสถิติการใช้มาข้อหาทารุณนี้เนี่ย มีปรับด้วยทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือจำคุกจริงไหมหรือก็ส่วนจะเป็นรอลงอาญา
จำคุกจริงค่ะถ้าอย่างเคสที่ถ้าใครได้ตามก็คือ
เคสที่จะมีที่จำคุกสูงสุดก็จะเป็นของ เอ่อ เคสฆ่าแมวของวินมอเตอร์ไซค์
นะคะอยู่คนหนึ่งนั่นก็คือ หก กรรม หก วาระนะคะ กรรมหนึ่ง หก เดือน
แต่ก็คือสารก็ลดให้เหลือกึ่งหนึ่งนะคะ อันนั้นก็โดนไปหนึ่งปีครึ่ง
ค่ะคือลักษณะการตัดสินมันมันมีที่พอจะบอกได้ไหมคะคุณอ้อมว่าแบบ
ทำด้วยเหมือนบันดาลโทษะโมโหแบบมันยังไม่อยู่จริงไม่รู้ตัว
อะไรอย่างนี้ค่ะ เหมือนกับตั้งใจเลยวางแผนเป็นคนที่จะทารุณกรรมสัตว์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตรงตรงนี้ก็มีแล้วแล้วแต่ว่าเราจะเอาหลักฐานอะไรมาประกอบบ้าง นะคะว่ามันจะแน่นต่อรูปคดีขนาดอืม
ไหน นะคะ แต่ก็คือแต่โดยแท้ที่สุดแล้วศาลก็จะมีความเมตตาธรรมอยู่ด้วย อืม ค่ะ
อันนี้ที่เราเจอเราเจอเหมือนกับอารมณ์พลั้งมือ

เอ่อ ครั้งนี้เพิ่งเห็นพลั้งมือ
ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเป็นตั้งใจเหรอหรือไงคะ?
ครั้งเนี้ยที่ที่ที่ก้ำกึ่งของความตั้งใจนะคะแต่แต่
แต่ที่ผ่านมานี่ก็คือโดยเจตนาก็เยอะนะคะ
อย่างเช่นก่อนหน้านี้คือคุณขับรถทับสุนัขเลย

ใช่ค่ะใช่ค่ะคือการเกิดมันไม่ใช่ครั้งเดียว
เจอบ่อยไหมคะที่เจ้าของเป็นคนเป็นคนทำร้ายเองจนถึงชีวิตเนี่ย

ถ้ากรณีเจ้าของทำก็ส่วนใหญ่จะเป็นของเรื่องของสวัสดิภาพ นะคะ อืม
เลี้ยงน้องมาไม่ได้สวัสดิภาพแต่แบบนี้แทบไม่ไม่เจอค่ะ
ถ้าเป็นเจ้าของโดนจะโดนเหมือนไงสวัสดิภาพแปลว่าอะไรคะ?

ถ้าสมมุติเป็นทำร้ายถึงชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ใช่เจ้าของกัน

อย่างนี้ก็ตกใจเลยสิ

คือตอนแรกเราตอนตอนที่เราเห็นภาพเราไม่คิดว่าจะเกิดจากคนที่เลี้ยงเข้ามาตั้งแต่เล็ก
เราเราไม่คิดถึงตรงนั้นเลยค่ะ
แต่ทีนี้ฉันขอพาดไปเรื่องแมวนิดนึง

เพราะเรื่องนี้เผลอจะยาวไหม
ตอนนี้รอรอพยานหลักฐานเพิ่มขึ้นเนาะ
ถ้าเกิดว่าทางทางผู้เสียหายท่านใดมีข้อมูล

เพราะอย่างน้อยหลักฐานก็จะทำให้ตำรวจทำงานง่ายขึ้น
คือดิฉันเอาอย่างนี้นะคะดิฉันนอกวงการคนรักแมว
ไม่เคยรู้เหมือนกันว่ามันจะมีลักษณะแบบนี้นะ

ก็เลี้ยงไปกันจนแก่จนป่วยอะไรก็แล้วแต่เขา

ที่แบบต้องพิสูจน์กันว่าเอ๊ะ
มันมีขอแมวเพื่อไปทำอะไรแบบนี้

คือลักษณะของเวลาการที่ทางฝั่งหนึ่งจะ
จะหาบ้านให้น้องแมว หรือหาบ้านให้น้องหมาเนี่ย
คุณจะต้องมีปลายทางด้วยว่า
ปลายทางเขามีความน่าเชื่อถืออะไรแค่ไหน
แล้วก็ มันเป็นธรรมดาค่ะที่เวลา ค่ะ
คนเขาให้แมวให้หมาไปเขาจะต้องไปติดตามทวงถาม
ว่าตอนนี้อยู่เป็นอย่างไรน้องอยู่ยังไงอะไรยังไง

มิฉะนั้นคนที่รับไปคุณก็ต้องให้ข้อมูลเขากลับมาด้วย
แต่กรณีอย่างนี้ค่ะตามแล้วตามอีกตามอีกตามแล้ว

เคยเจอที่เอาอย่างนี้นะคะที่ฉันตัดเป็นกรณีว่า

สมมุติว่าถ้าน้องผู้หญิงคนนี้เขาทำร้ายแมวจริง
ต้องพิสูจน์ด้วยว่าเขาไปทำร้ายแมวเพื่อจุดประสงค์อะไรนะ

แต่ในกรณีที่ว่ามีคนที่แบบรับแมวไปรับแมวรับหมา
รับสัตว์เลี้ยงประเภทอื่นไปแล้วไปทำร้ายเนี่ยเจอเยอะไหมคะ?
รับไปทำร้ายเจอเยอะไหม
ที่แจ้งเข้ามาแบบพี่หนูให้แมวเขาไปเลี้ยง
แล้วเขาแบบไปเอาไปทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ค่ะ แต่ก็ถือว่าสัดส่วนก็ยังไม่เยอะนะคะ
เพราะว่าตรงส่วนตรงนี้ในระหว่างที่ขอไปสิบลายเนี่ย

แต่ไม่ถึงขั้นว่าเอาไปทารุณกรรมอะไรตรงนี้
แสดงว่าอันนี้ก็เป็นกรณีที่ไม่ได้เจอบ่อย
ไม่ได้เจอบ่อยแต่ก็ มีเจอบ้าง ค่ะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะคุยกับอีกหนึ่งท่านคุยในมุมกฎหมายนะคะ
เราจะคุยกับนิติกรชำนาญการพิเศษ
รักษาการอำนวยการสำนักกฎหมายกรมประสุทธิ์นะคะ
คุณวรชัดวิรัตลาบนะคะ

สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ค่ะดิฉัน

แมวเนี่ยคือณตอนนี้
เท่าที่เราดูพยานหลักฐานที่มันเป็นข่าวตอนนี้
เราสามารถบอกได้ไหมว่าน้องผู้หญิงดีเจคนนี้เนี่ย
ผิดแล้วอะค่ะ
มันต้องดูพยานหลักฐานอย่างอื่นประกอบด้วยต้องต้อง
ว่าเขาทำจริง

เพราะว่าเท่าเท่าที่ดูเนี่ย
มันก็เป็นการกล่าวหาซึ่งพนักงานสอบสวนจะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ให้ครบถ้วนว่าตรงนี้ดีเจคนนี้เป็นคนทำจริงหรือเปล่า
แล้วแมวที่เอาไปกับแมวที่เอามาเนี่ยมันตรงกันไหม

คือเอาแบบแฟร์ก็คือไม่งั้นเดี๋ยวก็ไม่รู้ใครจะกล่าวหาใครแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่
ใช่ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งหมด
คือตัวสัตว์ที่ถูกฆ่าเองก็ต้องมีการสอบสวน
แล้วก็ตัวผู้ถูกกระทำเนี่ยก็ต้องก็ต้องก็ต้องกล่าวหาให้ได้ว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำจริงนะฮะ
ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นกระแสแล้วก็เราก็ไปตัดสินว่าคนนี้เขาทำนะฮะ
ทีนี้แต่ทีนี้ถ้าสมมุติดูจากเนื้อข่าวเนี่ยนะคะ
มันมันเหมือนชัดมากเลยอะค่ะเพราะว่าเขาก็ไปแกะไปตามกันใช่ไหมคะ
ว่าไม่ได้ขอรับตัวเดียวนะมีตั้งเกือบสามสิบตัวเนี่ย
มันก็ไม่ได้เกิดมันไม่ใช่แผลลักษณะที่เกิดจากอุบัติเหตุที่คุณหมอเขาคุ้นเคยเคยทำ
ชนะสูตรกันมาอันนี้ยังไม่พอเหรอคะท่าน

ตามประมวลกฎหมายอาญานะฮะ
พื่อมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อครับ
คนเดี๋ยวนะคะถ้าสมมุติในกรณีถ้ามันมีคดีแบบนี้
แต่อันนี้มันเป็นสัตว์อย่างแมวเนี่ย
คือตำรวจยังไงคะตำรวจ
ตำรวจต้องให้กรมประสุทธิ์เป็นคนชนะสูตร

หมอก็ได้ผู้ประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์เขา
เขาชนะสูตรแต่ว่ามันต้องประกอบหลักฐานกันว่า

มันต้องมีหลักฐานให้ได้ว่าเชื่อมโยงกันให้ได้ว่าเขาเขา เขากระทำผิด
หรือเขาเป็นคนฆ่าจริงนะฮะ
จริงแล้วคนที่ต้องมีหน้าที่ในการชนะสูตรว่า

ตายเพราะตายเพราะอุบัติเหตุหรือตายเพราะถูกทารุณถูกฆ่าเนี่ยนะคะ
คือต้องจำเป็นไหมคะที่ต้องสังกัดของกรมประสุทธิ์
หรือว่าเป็นหน่วยงานใดก็แล้วแต่ที่สังกัดตามกฎหมายอะค่ะ
ผู้ประกอบวิชาชีพอาจจะเป็นของกรมบริษัทก็ได้
นะฮะเพราะว่า โดยโดยตัวพรบนี้จะเป็นสัตวแพทย์นะครับ
สัตวแพทย์ก็หมายความว่าสัตวแพทย์ของ
ตามพรบวิชาชีพสัตว์แพทย์นะครับ
แล้วก็อาจจะเป็นสัตวแพทย์ของหน่วยงานของรัฐก็ได้ครับ
คือจบไหมคะก็คือเอาประกอบสำนวนได้
หรือว่าต้องมีหน่วยงานสังกัดรัฐอีกหน่วยงานหนึ่ง
ก็ประกอบได้ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนนะฮะ
ว่าเขาจะรวบรวมพยานหลักฐาน
มันเคยเกิดเป็นคดีตัวอย่างยังคะ

ตกลงแมวตายหมาตายเพราะอะไรอะค่ะ

ยังไม่มีครับเรื่องเรื่องทารุณกรรม
แต่ว่ามันก็ต้องเอามาประกอบกัน

ผู้ประกอบวิชาชีพเขาเชื่อว่าแมวถูกฆ่า
หรือว่าหรือว่าถูกรถชนอะไรแค่นั้นนะครับ
เดี๋ยวนะคือมันไม่ง่ายขนาดที่บอกว่า
สมมุติเนี่ยแผลนี้ลักษณะแบบนี้ถูกฆ่า

ต้องโยงให้ได้ด้วยว่าคนที่สงสัยลงมือเองหรือเปล่าอย่างนี้เหรอคะ ใช่

แล้วพนักงานสอบสวนเขาจึงจะจะมีความเห็นตาม
กฎหมายอาญาว่าควรสั่งฟ้องและเสนอไปไปที่พนักงานอัยการ

เคสตรงนี้มันเป็นเรื่องการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ทำยังไงที่ให้เชื่อได้ว่า
ผู้ถูกกล่าวหาเป็นคนกระทำ
แล้วก็พนักงานสอบสวนก็เสนอความเห็นสั่งฟ้อง
ถ้าพนักงานสอบสวนเชื่อนะครับ ค่ะ
ที่ต้องทำถึงขนาดคดีนี้เนี่ยนะคะ
เคยเกิดขึ้นบ้างยังคะตั้งแต่มีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมา
ที่ต้องแบบชนะสูตรรวบรวมหลักฐาน

คือเคยทำถึงขนาดนี้บ้างยังคะคดีอะค่ะ

อันนี้ก็เป็นกรณีแรกเลยสิคะที่มาถึงระดับนี้ค่ะ

หลักฐานเนี่ยคือคือการฆ่าเนี่ย
หรืออะไรเนี่ยมันก็เป็นมาประกอบกันได้ว่าคนนั้นเป็นคนทำ คือที่ที่ถามย้ำท่านไม่ใช่อะไรค่ะ

มันมีกระบวนการของมัน อ่า
แต่ก็ยังไม่เคยดำเนินการขนาดเบอร์นี้เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ มีนะคะ อ๋ออ๋อมีเหรอ?
ค่ะ มีแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวใหญ่แบบนี้
พอค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันขอพักโฆษณาแวบเดียวค่ะ
เดี๋ยวมีข้อกฎหมายมาถามเพิ่มเติม

ค่ะรักษาการผอยังอยู่กับเราในรายการนะคะท่าน

มันมีคดีให้เห็นก่อนหน้านี้บ้างไหมคะ

สภาพของนั้นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะ

ใช่ แล้วก็มีการชนะสูตรอันนั้นก็

คือก็ยังไม่เคยเจอรูปแบบ
ในการพิสูจน์คดีสไตล์นี้ใช่ไหมคะ

ก็นำเกี่ยวกับเรื่องของการ เอ่อ คุณ คุณ คุณนำแมวทั้งหมดไปไหนก่อนแล้วกัน
เรื่องของการหลอกลวงนะคะ

ว่าแมวทั้งหมดเนี่ยคุณเอาไปไหนนะคะ
ส่วนไอ้ตัวที่ฆ่านี้ก็ไปเป็นอีกประเด็นหนึ่งคดีหนึ่ง
พอคะในส่วนของกรมประสุทธิ์เนี่ยในส่วนของเส้นทางคดีจากกฎหมายนี้เนี่ยนะคะ
กรมประสุทธิ์จะอยู่แค่ตรงไหนคะท่าน

รับผิดชอบในฐานะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบครับค่ะ
พนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะรวบรวมหลักฐานในเบื้องต้น
ว่ามีการกระทำจริงหรือเปล่าอาจจะยึดอายัดซากสัตว์
หรือสัตว์ที่ที่ถูกทารุณกรรมเนี่ยมาเป็นหลักฐานแล้วก็ แล้วก็บันทึกปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง
ไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนในท้องที่ที่เกิดเหตุ
ว่ามีการกระทำความผิด ตามพรบ ป้องกันการทารุณกรรม
พนักงานสอบสวนก็จะดำเนินคดีต่อนะฮะ ครับ
การฟันทงว่าฆ่าหรือไม่ฆ่าเนี่ยเป็นหน้าที่ของกรมประสุทธิ์หรือเป็นตำรวจคะ
กรมประสุทธิ์จะต้องรวบรวมหลักฐาน ให้ได้คือค่า
คือมันสัตว์ตายแล้วเนี่ยมันก็ต้องถือว่ามันมีการฆ่าอยู่แล้ว
อาจจะฆ่าหรือว่าอาจจะถูกรถชนหรือประสบเหตุหรือ

เพราะว่าตามกฎหมายของเราเนี่ยการว่าทารุณเนี่ยมันมันมันทั้ง ทำร้ายทำให้บาดเจ็บ
หรือทำให้สัตว์นั้นถึงตาย ที่ทารุณของเราครับ
โดยที่โดยที่ไม่ต้องพิสูจน์ไปขนาดที่ว่า
เขาเขาฆ่าหรือเขาทารุณไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อาจจะไม่ต้องวัตถุประสงค์เพียงแต่ว่ารู้ว่า
คนนี้เป็นผู้ต้องหาคนนี้เป็นคนทำ
ทำให้สัตว์ถึงแก่ความตาย
เพราะว่าปกติเนี่ย การฆ่าสัตว์เนี่ยทำไม่ได้อยู่แล้ว
ยกเว้นแต่ว่าการฆ่าเพื่อเป็นอาหารการฆ่าตามพรบ
ฆ่าตามตามพรบควบคุมการฆ่าสัตว์
ตามโรคระบาดนะหรือว่าฆ่าเพราะว่าเรื่องการรุญฆาต
เพราะว่าสัตว์ไปสัตว์มีชีวิตอยู่ก็ทุกข์ทรมาน

หรือว่าตำรวจที่เป็นคนมีอำนาจ
ในการเรียกผู้ต้องสงสัยมาสอบคะ?

ตามมาตรายี่สิบห้านะครับมาตรายี่สิบห้าพรบ.
ป้องกันการทารุณกรรมสัตว์
แล้วก็เข้าไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ
หรืออุปกรณ์ต่างเช่นสิ่งที่เชื่อว่า
ได้มีการฆ่าจริงอะไรตรงนั้นเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เองนะตอนนี้กรมประสุทธิ์
ก็ต้องรอเอาซากแมวมาชันสูตรถูกไหมคะ

คือยื่นให้ตำรวจได้เลยหรือ ได้เลย ใช่ไหมคะ ได้ได้ก็เป็นหลัก ฐานฮะ ครับ
กรมประสุทธิ์ไม่ ต้อง ไม่ต้องชันสูตรซ้ำ ก็อาจจะบันทึกปากคำ ด้วย

ชัดแล้วอ่าชัดแล้วว่าถูกฆ่าไม่ใช่อุบัติเหตุแน่ชัดไหม
ว่าคือการโดนกระทำจากการฆ่า
แล้วชัดไหมคะว่าเรารู้เลยว่าใครเป็นคนทำอย่างนี้
จนถึงตอนนี้ที่คุยกันภายใน
รู้เลยว่าใครทำไม่ทราบ

แต่โดยพฤติการตามที่ออกมาเป็นข่าวก็สงสัย

เอาอย่างนี้คือสงสัยพุ่งเป้าไปที่ไหนก็ตามข่าวถูกไหม

คือกลัวกลัวคดีเงียบคือกลัวความผิดไปไม่ถึง
กลัวพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครทับหรือยังไงคะ
เราพยายามค้นหาทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่ที่เราต้องการเพื่อมาประกอบกับสำนวนคดี
เพื่อเราจะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
แต่ถ้าสุดท้ายด้วยด้วยด้วยอะไรมันจะเกิดตรงปลายทางตรงนี้คือมันมีข้อจำกัดด้านอื่นๆนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ อืม คือเราจะต้องใช้ทางฝ่ายหลาย ๆ ฝ่ายเข้ามาใช่ไหมคะ
ซึ่งในองค์กรของเราที่เราทำมา เจ็ด ปีเนี่ยนะคะ เราก็คดีที่เราทำมา สามร้อย กว่าคดีเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์มาแล้ว

ฉันถามนิดเดียวในกรณีคนที่ ช่วยหมาแมวนะคะ

เหมือนกับแบบให้น้องไปอยู่บ้านเอาน้องไปเลี้ยงทีอะไรอย่างนี้นะคะ

ว่าคนที่เป็นคนส่งต้องรับผิดชอบร่วมด้วยแค่ไหน
ตรงนั้นมันจะเป็นข้อคือ
คือเหมือนเป็นการเขียนสัญญา
กันกันเป็นรายลักษรระหว่างสองคน
แต่ในข้อกฎหมายเราก็ยังไม่เห็นนะ

คือตอนนี้ปัจจุบันนี้สัตว์เลี้ยงมันเยอะมันเยอะ
ฉะนั้นมันก็จะต้องมีการตรงนี้นะน้องหมาหาบ้านนะ
ตรงนี้แมวแมวคลอดมานะด้วยด้วยแม่เป็นอย่างนี้นะใคร

แต่ทุกอย่างก็ต้องมีความชัดเจนทั้งคนให้และทั้งผู้รับ
เพื่อมันจะต้องไม่ไม่ไม่มาเกิดปัญหาแบบทุกวันนี้ค่ะ ค่ะ

คือก็สงสัยว่าน้องผู้หญิงคนนี้ที่ถูกตั้งข้อสงสัยเนี่ย

แต่ว่าตัวเลขล่าสุดมันออกมาว่าเป็น๒๙
แล้วก็แบบเจ้าของเอาคืนไปได้หนึ่งตัว
แต่ว่าข่าวมันคงไหลมาเรื่อยนะใช่ไหมคะเพราะเขาคงจะช่วยกันดู ข้อมูล
ใช่ข้อมูลจะ inbox แล้วมันก็มันก็จะมาเรื่อยๆอะค่ะ บางคนก็มีการทักเข้าไปทักเข้าไปแต่ด้วย อ่าว่าตกลงแล้วน้องเขา

ว่าใครที่จำได้ว่าเคยติดต่อ

วเขารับไปเลี้ยงต่อก็ให้มารวมตัวกัน

ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือมันเป็นข่าวที่มันใกล้กันนะคะ
แต่เรื่องแมวมันจะมีความซับซ้อนของมันเองว่า
สมมุตินะถ้าทำจริงเอาไปทำอย่างที่ว่าใน

ก็เป็นกระบวนการขั้นต่อไปตอน นี้เนาะ อ่า

วันนี้ขอบคุณคุณอ้อมมากเลยที่มากับเรานะคะ

คุณเขมมาสอนและคุณภาคภูมิรออยู่วันนี้ถามตรงๆลาไปก่อนพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป